จุดเริ่มต้นมาจากกระแสดราม่าในโลกออนไลน์นะครับ

บอกว่าสอสอของก้าวไกลทำไมทำตัวแบบนี้
ใช้คำว่าพาดหัวข่าวสสก้าวไกลกลาง
พฤติกรรมไปต่อยตีกับลูกค้าที่ร้านกินดื่มแห่งหนึ่ง
ดูภาพเต็มเลยครับนี่คือวงจรปิดของร้านครับ
ตีสองครึ่งโดยประมาณถ้าดูเวลาเป๊ะๆคือตีสองยี่สิบเก้านาทียี่สิบสี่วินาทีครับ
สสต้นกล้าลูกศรสีส้มชี้อยู่
ลูกศรสีเขียวนั้นผู้หญิงคนนั้นชื่อคุณรุ้ง
และลูกศรสีฟ้าคืออาจารย์ปิยบุตรครับ
เป็นนักร้องชื่อดังในร้านกินดื่มแห่งนี้ครับ
จะเห็นว่าพนักงานเอาเก้าอี้ขึ้นซ้อนวางบนโต๊ะแล้ว
ก็เหมือนกับร้านจะปิด แต่ก็ยังมีคนนั่งดูนั่งอยู่นะฮะ อ๋อค่ะ
มีตรงนี้ด้วยมีมุมข้างในด้วยตรงนั้น
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นลองดูครับ
สิงหาคมตีสองยี่สิบเก้านาทีสสต้นกล้า
หรือว่านายจรยุทธ์จตุรพรประสิทธิ์สสพักก้าวไกล
เขตสามยานนาวาบางคอแหลมกรุงเทพ
แล้วมีเหตุการณ์ต่อยตีกันเกิดขึ้นครับ
นี่ฮะเมื่อกี้นี้เหมือนมีผลักกันแรงเสร็จแล้วก็
นี่ คู่กรณีนี่ล้มกองไปแล้วนะครับ
และมีจังหวะหนึ่งสสต้นกล้าเองก็พุ่งเลย

ร้านนี้กลางวันเปิดเป็นร้านคาเฟ่ทั่วไป
พอกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นร้านนั่งกินได้ดื่มได้ชิลได้นะครับ
มีผู้ชายเสื้อสีดำเป็นคู่กรณีกับสสต้นกล้า

แล้วเหมือนว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไรคุณรุ้ง

พอไปห้ามปั๊บสิ่งที่โดนตบกลับมาคือ โดนตบหัว
โดนตบหัวเสร็จแล้วปรากฏว่าโดนชกอีก
พอชกปั๊บคราวนี้คือสวนคืนเลยครับ

ช่วงเวลาที่เกิดขึ้นค่อนข้างชุนละมุน
ล่าสุดผู้ชายเสื้อดำซึ่งเป็นคู่กรณีของสสต้นกล้า
เห็นว่าไปคุยและไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ดูนะลูกคู่กรณีลูกศรสีแดงนะฮะ
นี่เนี่ยค่ะ ใส่ คุณคุณ ลุง อะเซเสร็จไปข้างหน้าเธอก็งง คุณคุณ คุณต้นกล้าก็เหมือนเอามือยกขึ้นมาเนาะเหมือนจะปัดป้องอาจจับถามเป็นไรไหมอะยังไงรู้จักกันหรือเปล่าก็เลยเหมือนกันกันกันกันทำท่าเอ้านี่ทีนี้จังหวะ ไปกระแทกใส่เสร็จ ปุ๊บผู้หญิงเซ เออ อะ

หลังจากนั้นคนเข้ามาช่วยห้ามสตต้นกล้าเริ่มลุกขึ้นแล้วนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกาดที่ร้านต้องมาจับแยก
ล่าสุดคุณเลิฟระวีการนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปที่ร้านนี้ได้ภาพวงจรปิดตีสองกว่า
เวลาในกล้องเนี่ยจะช้ากว่าเวลาจริงประมาณสักแปดนาที
ก็จะเห็นว่ามีรถตำรวจมาระงับเหตุ

หลังจากนั้นก็เข้าไปดูความเรียบร้อยเห็นไหมฮะ
สายตรวจตำรวจมาแล้ว เลี้ยว ขวาเข้าไปในซอยนั้นอ่า นั่นไง

ประมาณตีสามจะเห็นว่าสสต้นกล้าและคู่กรณี
เดินออกมาเคลียร์กันหน้าร้าน

ดูภาพนะครับมาแล้วฮะสสต้นกล้าอยู่ข้างหน้า
คู่กรณีออกมายกมือไหว้สสต้นกล้าอ้าวเขาไหว้มา
ทั้งคู่ก็กอดคอกันและแยกย้ายก็เหมือนจบด้วยดี
จากเหตุชุลมุนในร้านมาจบหน้าร้านตอนประมาณสักตีสามกว่า
ครับแล้วก็มีการกอดคอกัน นี่ฮะ
เหตุการณ์นี้น่าจะจบตรงนี้ แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้
ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าสสกลางทำตัวไม่เหมาะสม
ไปต่อยลูกค้าในร้านแล้วก็มีการอ้างชื่อถึง
สสวิโรธอะไรอีก ก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องเป็นราว อ๋อเหรอคะ
เลยครับ สสต้นกล้าล่าสุดชี้แจงแล้วนะครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากร้านปิดเจ้าตัวบอกว่า
ร้านปิดแล้วนะหลังร้านปิดระหว่างรอทุกคนออกจากร้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามานั่งคุยที่โต๊ะพวกเรา
จากนั้นลุกขึ้นแล้วถีบเก้าอี้เดินกลับมา
เริ่มมีท่าทีคุกคามใส่น้องผู้หญิงก็คือคุณรุ้ง
ที่เขานั่งอยู่นั่งหันหลัง และสสต้นกล้าก็อยู่ใก
ใกล้กับคุณรุ้งด้วยจนผมซึ่งนั่งอยู่ข้าง
ยกมือขึ้นมาเพื่อเตือนแต่ถูกสวนกลับโดยถูกตบหน้า
อย่างแรงผมลุกขึ้นยืนผู้ชายคนนั้นต่อยเข้าที่หน้า
ผมอีกทีหนึ่งผมก็ตอบโต้ตามสัญชาติยาน
วินยูชนคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายเรื่องราวจบลงกันในคืนนั้น
ไม่มีการดำเนินคดีจากทั้งสองฝ่ายโพสต์ชี้แจงของคุณต้นกล้า
จริงทีมข่าวของเราพยายามติดต่ออยากจะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติม
แต่เจ้าตัวก็บอกว่าทุกอย่างชี้แจงตรงนี้หมดแล้วนะครับ
เจ้าตัวบอกว่าผมยอมรับว่าการกระทำไม่ถูกต้องไม่ควรตอบโต้กลับไป
ควรใช้ความรุนแรงผมยอมรับผิดและขอโทษทุกท่านต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากนี้จะดำรงตนให้เหมาะสมต่อการเป็นผู้แทนราษฎร แล้วก็ฝากขอโทษอีกครั้ง
แล้วก็บอกว่าขอบคุณสื่อมวลชนทุกสำนักที่ติดต่อเข้ามา
ขอชี้แจงครั้งเดียวในโพสต์นี้และจะไม่ขอให้สัมภาษณ์เพื่อขยายความอีกนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าขอให้พี่น้องสื่อมวลชนเข้าใจจุดประสงค์ของผม
และการนำเสนอของผม เพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง
และประชาชนในอนาคตต่อไป เขาก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจง
คุณรุ้งครับโพสต์ยืนยันว่าไม่รู้จักกับผู้ชายเสื้อดำคู่กรณี
ที่มากระทุ้งเข่าโดนหลังเธอนะฮะช่วงแรกตอนแรกคิดว่าเขาเมา
เขาเดินเข้ามาบีบและกดคอเราอีก สองถึงสาม ครั้ง
เริ่มผิดสังเกตแล้วเริ่มรู้สึกไม่ดีเหมือนเขาคุกคาม
คุณรุ้งนี่คือคนใส่ผู้หญิงใส่เสื้อสีฟ้าที่นั่งอยู่ข้างคุณต้นกล้านะคะ
เธอก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำแบบนี้จะทำร้ายร่างกายเราหรือเปล่า
หันไปหาคุณต้นกล้าส่งสัญญาณเหมือนช่วยช่วยหน่อยเถอะ
คุณต้นกล้าพยายามสะกิดเขาเตือนเขาให้เอามือออก
และเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ในวงจรปิด
และบอกได้ว่าเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อน

ผู้ชายเสื้อดำขอโทษตำรวจมาและไม่เอาความ
นี่นะฮะ ที่ไฮไลท์สีแดงเนี่ย
ภาพจากวงจรปิดจะเห็นว่าเราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อน
เรากับคุณต้นกล้าเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น
คนก็ไปตั้งคำถามอีกว่าเอ๊ะสนิทสนมกันขั้นไหนเบอร์ไหนเนี่ย
ก็ย้ำว่าเป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น
เพราะมีข้อมูลนำเสนอออกมาก่อนหน้านี้ว่า

กรณีที่มีสำนักข่าวบางแห่งนำเสนอข่าวและคุณเพชรบอกว่า
การนำเสนอข่าวที่เกินจริงเจือไปด้วยอคติ
พรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้ผู้บริหารสำนักข่าวกรุณาอบรมและมีบทลงโทษ
กับการสร้างความเข้าใจผิดให้แก่พรรคก้าวไกลและสสของพรรค
โปรดเคารพในจัญญาบันวิชาชีพสื่อที่ต้องนำเสนอแต่ข้อเท็จจริง
นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
คุณเพชรกรุณพลนั้นได้มีการทวิตข้อความแล้วก็โพสต์เอาไว้ด้วย
และการกล่าวอ้างถึงสสวิโรธว่าจะมาข่มขู่ร้าน
เป็นเพียงความเชื่อของนักข่าวโดยไร้ข้อมูลรองรับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณเพชรกรุณพลนั้น
ชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมนะฮะ
ขอน้องรับคำตำหนิตรงที่ว่า

พร้อมจะเข้ารับการสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย
และกรรมการวินัยของพักด้วยความเต็มใจ

ทางคดีครับผู้กำกับการสอนอคลองตัน
บอกว่าทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกันแล้ว
และไม่ต้องการแจ้งความเอาผิดกันและกัน

ว่าสองตีสองกว่า ร้านเปิดอยู่หรือเปล่านั่นน่ะทำไมลูกค้ายังนั่งกินนั่งดื่มกันอยู่เลยอะ
ตามกล้องนี่ตีสองเท่าไหร่คะนะ โอ้ ใช่ตีสองครึ่งแล้ว ตีสองครึ่งแล้วฮะตอน นี้
เปิดเกินเวลาหรือเปล่า ตำรวจยืนยันบอกว่าร้านเนี่ยปิดให้บริการแล้ว ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าในร้านนี้เก้าอี้ถูกยกขึ้นมาตั้งบนโต๊ะแล้ว
พนักงานทยอยเก็บ แล้วก็ทยอยปิดไฟ
แต่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวตามวงจรปิดจริงๆ
ตำรวจย้ำว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงในเวลานั้นแต่ตอนนั้นคือร้านปิดแล้วนั่นเองครับ
ค่ะ อะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่บอกว่ามีคนแชร์กันเยอะจริงๆนะคะ กลายเป็นที่พูดถึงเยอะมาก